หลังจากที่เมื่อวานเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
วันนี้คนใกล้ชิดของน้ำตาลเผยอาการล่าสุดออกมา
บอกว่าหมอหยุดเลือดได้สำเร็จแล้วนะครับ
สัญญาณชีพดีขึ้นแล้วก็แพทย์เตรียมตั้งโต๊ะแถลงในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
โดยเบื้องต้นหลังจากแพทย์ทำการรักษาผ่านมา๑วันเต็ม
ล่าสุดนะครับคุณแม่ของน้องน้ำตาลให้ข้อมูลกับสื่อข่าว
สิทธิ์ข่าวบอกว่าภาพรวมอาการของน้องน้ำตาลดีขึ้น
คุณหมอสามารถควบคุมเลือดที่ไหลออกตามอวัยวะต่างได้แล้ว
แล้วก็ไตเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ส่วนอาการแทรกซ้อนอื่นยังต้องเฝ้าระวัง
และก็ต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้ครอบครัวเบาใจขึ้นอุ่นใจขึ้น
และมีความหวังว่าทิศทางการรักษาของทีมแพทย์
จะช่วยให้น้องน้ำตาลหายป่วย
เพราะเชื่อมั่นว่าน้องอยู่ในมือของทีมแพทย์ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ
จนแบบ ไม่ไหวอย่างเงี้ยก็คือน่าตกใจแต่ว่าพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะเขาไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันมันมันทะลักทะลักทะลักทะลักจนแบบพูดไม่ได้แม่ก็เลยแบบ ช่วยช่วยปั๊มอะพอ
ปั๊มเขาก็ ปั๊มทีเขาก็ฮืดแล้วก็เลยแบบ
ให้ลูกน้องช่วยโทรเรียกรถโรงพยาบาลให้หน่อย
ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ผมบอกได้แค่ว่า มันมันปลอดภัยที่อยู่ในมือแพทย์
ที่เป็นผู้มีประสบการณ์แล้วก็มีคุณวุฒิทางเรื่อง

เรามั่นใจว่าเขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ
ในทุกในทุกขั้นตอน
อาจจะมีบางช่วงบ้างที่มันขลุกขระ
แต่ว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
ตอนนี้เราเรารออยู่เหมือนกันนะครับ
เราก็เฝ้ารอแล้วก็คาดหวัง
ในผลลัพธ์ที่มันดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ
แต่มันจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ต้องรอพรุ่งนี้ที่ทางแพทย์เนี่ย
ในแพทย์เขาอาจารย์แพทย์มาบอกชัดเจน

ก็มีเรียกให้เขาแบบว่าเออสู้นะ
ก็เรียกอยู่ตลอด

ที่ทางครอบครัวก็คือมีคุณแม่
มีพี่สาวของน้องน้ำตาลคือคุณน้ำพึ่ง
ใช่แล้วก็เสื้อสีชมพูคือพี่เขย
แล้วก็ล่าสุดมีทางด้านของแฟนของคุณน้ำตาล

ก็คือคุณพัชระนพลนะครับ
ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ใจหายนิดนึง

ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจ็บป่วยรุนแรงอะไร

พอรู้อาการป่วยของน้องก็มาหาน้องที่โรงพยาบาลเลย
ก็นั่งเฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วก็ได้ดูแลคุณพ่อและก็คุณแม่ของน้องด้วยนะครับ
ขณะที่ตัวน้องน้ำพึ่งเองนะครับพี่สาวของน้องน้ำตาล

ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับปอดเพราะว่าเลือดออกมาจากปอด

ออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองถึงสองครั้ง
หากไม่ฟื้นก็จะเป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับ
ซึ่งทางครอบครัวคุยกันว่าเราสามารถรับได้
ซึ่งที่ผ่านมาน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง

และไม่เคยป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับปอดเลยนะครับ
แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของเลือดกำเดาไหลบ่อยตอนเด็กนะ
และทุกครั้งที่ไหลก็จะแตกต่างจากการที่เลือดกำเดาของคนอื่นเขาไหล
ก็คือจะไหลออกมาเยอะผิดปกติเมื่อเทียบกับเด็กคนอื่น
ใช่แล้วก็บอกว่าเลือดที่ออกมาเนี่ยคือมีฟองด้วยอันนี้คือพี่สาวบอก
อันนี้ก็ต้องเท้าความไปถึงเรื่องในอดีตสุขภาพร่างกายของน้องน้ำตาลนะครับ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านคุณพ่อของน้องน้ำตาลเนี่ยนะคะก็ได้เข้าไปหาลูกสาว
กระซิบบอกน้องน้ำตาลบอกว่าให้ตื่นเร็วมาร้องเพลงให้พ่อฟังหน่อย
แล้วก็บอกกับลูกสาวด้วยบอกว่าขอให้สู้ให้ถึงที่สุดอะไรจะเกิดก็เกิด
เพราะว่าพ่อได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกแล้ว
คุณพ่อก็บอกว่าการที่ทีมแพทย์คาดว่าเลือดออกมาจากช่วงคอ
ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าจะได้ทำการวิเคราะห์ทำการรักษาต่อได้
ก็เป็นทางฝากฝั่งครอบครัวนะคะ
ใช่ครับแล้วก็คุณพ่อก็บอกด้วยนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวถามว่า
คุณพ่อดูแลและให้กำลังใจกับคุณแม่อย่างไรบ้างนะครับ
พ่อก็บอกว่าอยู่ด้วยกันก็สวดมนต์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ขอพรเท่าที่จะทำได้นะครับ
เมื่อคืนเพื่อนอยู่กันเป็นสิบคนก็มานั่งสวดมนต์กัน
มีไลน์ส่งบทสวดมนต์ถอยหลังกันช่วยกันต่างคนต่างสวด
ช่วงที่อาจารย์หมอมาผ่าตัดใส่เครื่องช่วยต่าง
คุณพ่อเองคุณแม่เองก็สวดมนต์ขอให้ลูกปลอดภัยนะครับ
แล้วก็คุณพ่อเองก็สงสารแม่นะฮะเพราะแม่คิดมาก
ตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจผู้เป็นแม่อยู่นะครับ
ค่ะ ซึ่งคนในแวดวงบันเทิงเนี่ยนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับน้องน้ำตาล
เมื่อเช้านี้คุณผู้ชม คุณมอสปฏิภาณไปเยี่ยมน้องน้ำตาลที่โรงพยาบาลสิริราช ครับ
เพราะว่าคุณมอสเนี่ยเขาเคยเล่นผู้กองเจ้าเสน่ห์ด้วยกัน
น้องน้ำตาลเล่นเป็นหมวดรัน
ก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนดูในช่วงนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับน้องน้ำตาล
แล้วก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าที่คุณหมอจะมาแถลง
ใช่ครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นช่วงบ่ายโมงตรง

เพราะว่านี่ก็ใกล้เวลาบ่ายโมงแล้ว
เดี๋ยวรอทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสิริราชแถลงความคืบหน้า
แล้วก็ตอบคำถามต่อประชาชนว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องน้ำตาลเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
น้องน้ำตาลไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย
แต่ว่าอยู่โอ้โหกระอักออกมาเป็นเลือดเยอะขนาดนี้นะครับ

จริงแล้วไม่อยากให้ในโลกโซเชียลคาดเดาอาการกันไปเอง
เพราะว่าเวลาที่มีการพิมพ์ข้อความคาดเดาว่าน้องน้ำตาลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ถ้าเกิดญาติหรือว่าครอบครัวน้องน้ำตาลมาอ่าน
บางทีจะกระทบกับความรู้สึกอยากให้ฟังคำชี้แจงจากแพทย์มากกว่า

เพราะบอกว่าเราจะได้ระวังป้องกันตัวเอาไว้บ้าง
นะครับเพราะไม่รู้เราดูแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้
แต่อยู่จะมีอาการแบบน้องน้ำตาลได้หรือเปล่านะครับ